เรามีการคลายล็อกดาวน์กันมาถึงสี่ระยะแล้วแล้วมีการยกเลิกเคอร์ฟิลล์อะไรกันไปหมดแล้ว
แต่ที่สำคัญคือกาดเรายังตกไม่ได้มาตรการในการดูแลตัวเอง
สวมหน้ากากอนามัยเรื่องของการล้างมือบ่อยให้ความสะอาดแล้วก็เว้นระยะห่าง
คือมันยังคงต้องทำอยู่ตราบใดที่มันยังไม่มีวัคซีนออกมา
ปรากฏว่ามีเรื่องเกิดขึ้นสนั่นโซเชียลอีกแล้วนะคะเขาแชร์คลิปกันว่อนเลย
สามีภรรยาคู่นึงค่ะกลับเข้าคอนโดที่ตัวเองอยู่นี่แหละแต่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ว่าแบบคุณต้องสวมหน้ากากอนามัยนะผลที่ได้คือด่ากราดรอปภแล้วด่าดูถูกเขาด้วยคุณผู้ชม

ก็ต้องเข้าใจนวัตกรรม
โควิดอยู่ครับ เข้าใจคุณก็แค่เตือนแล้วให้เราขึ้นที่ที่บ้านเราคุณไม่ให้เราขึ้นแล้วจะให้เรายังไงคิดก่อนก่อนที่จะพูดไม่ต้องมาครับ ถ้ามันไม่ให้ฉันขึ้นครับข้างหน้าพี่ใส่นะจบแต่นี่เธอพูดอะไรเธอเป็นแค่รปภเธอ
เงินเดือนพวกฉันทำไมต้องให้ฉันขึ้นบ้านฉันฉันไม่เข้าใจ เล่นอย่างมาเวอร์

ใส่กับไม้รปภอะฮะมาใส่

เนี่ยค่ะก็คือด่ายับเลยเหมือนกันนะด่าเสียงดังเลย

ที่เข้าไปในคอนโดแล้วก็เหมือนกับว่า
คือถ้าคุณไม่สวมผมไม่อนุญาตให้คือคุณขึ้นไปไม่ได้ครับ
ก็เลยด่ากราดไม่พอใจค่ะแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินมันมีประโยคนึงที่บอกว่า
เป็นแค่รอปภและกินเงินเดือนพวกฉันด้วยอืมเหตุการณ์มันไม่ได้มีแค่เที่ยวที่เห็นนี้นะครับ
มันมีอีกมุมหนึ่งด้วยคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ครับ
จะเห็นได้ว่าภรรยาที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยเดินอยู่ข้างหลังแต่สามีเนี่ยประชิดตัวรอปภเลยนะคะ
คือเหมือนมีการผลักกันนะคะแล้วภรรยาต้องเข้าไปห้ามสามีตัวเอง
คือมีการถึงเนื้อถึงตัวกันด้วยนะคะครับ
เราก็ไปเจอทางรอปภคนนี้มาแล้วนะครับ

อายุสามสิบปีนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะ

บอกว่าวันเกิดเหตุได้ไปตักเตือนผู้ที่อาศัยอยู่ที่คอนโดคนหนึ่ง
ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยแต่ว่าลูกบ้านเนี่ยเขาไม่ยอม
แล้วเขาไม่พอใจก็เลยไปตามสามีมา
สามีใช้อกกระแทกใส่เขา
แล้วก็ต่อว่าแล้วก็ยังพยายามจะทำร้ายร่างกาย
จนกระทั่งลูกบ้านคนนี้นะได้ไปติดต่อกับนิติบุคคลให้มาไกลเกลี่ยนะครับ
แล้วเขาก็อยากให้ทางฝั่งลูกบ้านเนี่ย ได้มาขอโทษเขา
พอลูกบ้านเขาไม่ยอมครับไม่ยอม
ว่าเป็นลูกบ้านทำไมถึงขึ้นขึ้นตึกไม่ได้ ครับ อ่า

หรือว่าซื้อซื้อที่ผม ขายที่ผมมีครับ ขาย ใช่ไหม

ผมรู้สึกว่าเขาดูถูกอาชีพรอพอครับ
อาชีพที่เขาว่าหาว่าต่ำอะไรมานะครับ
แต่ว่าคนเราน่าจะอาชีพไหนมันก็สุจริตเหมือนกันนะครับ